ท่านผู้ชมครับไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ
เป็นภาพจากวงจรปิดในตลาดสดที่ฉะเชิงเศร้านะฮะ
จับภาพผู้หญิงคนหนึ่งทำทีเหมือนเป็นลูกค้า
ค่ะ เข้ามาที่ร้านแล้วก็อาศัยช่วงจังหวะ
เจ้าของร้านเขาเผลอ แล้วก็เอื้อมมือ
หยิบกระเป๋าเงินเข้าไปเลย อ๋อนี่เห็นเห็นเลยเนี่ย
หยิบออกมาแล้วก็เปิดกระเป๋าหยิบเงินควักใส่กระเป๋าตัวเอง อืม
มีเงินอยู่เท่าไหร่รู้ไหม เกือบสามหมื่น เท่าไหร่คะ โอ้ย
เยอะนะ ทุนหายกำไรหดเลยนะ แล้วก็นี่ฮะ เยอะสิ ค่ะ
ขี่จักรยานยนต์หนีไปอ้าวใครจำหน้าจำตาได้
จักรยานยนต์คันนี้นะครับผู้หญิงแบบนี้รูปร่างหน้าตาแบบนี้
อ่าแจ้งตำรวจให้หน่อยนะครับ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ตอนสิบสามนาฬิกาวันเสาร์ที่สิบสามเมษายน ที่ร้าน
ยาซีนเป็นร้านขายของชำในตลาดสดโรงศรีตำบลบางสมัคร
อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า นายวิษณุโตหาด
อายุสี่สิบปีเป็นเจ้าของร้าน อ่าภาพก็อย่างที่เห็น
ผู้หญิงคนนี้ก็คาดว่าอายุน่าจะสัก ห้าสิบถึงห้าสิบห้า
สวมเสื้อตัวเนี้ยมานะฮะสีเหลืองแล้วก็ทำทีเป็นลูกค้า
ซึ่งก็เป็นคนที่มาซื้อของที่ร้านอยู่บ่อยนะ

ใช่ก็คิดว่าคงมาซื้อของเหมือนเดิม
พอดีช่วงนี้วันที่เกิดเหตุ
ลูกชายกับคนในร้านก็เดินไปขายของอีกฝั่งหนึ่งด้วย
ก็เลยไม่ได้ระวังกันนะครับ
ผู้หญิงคนนี้เดินมองที่เคาน์เตอร์เอื้อมมือคว้ากระเป๋า
ใส่เงินในกระเป๋าไม่มีเงินสดเกือบสามหมื่นหยิบ
แล้วก็เอาเงินสดไปโยนกระเป๋าวางไว้ที่เดิม
แล้วก็ออกจากร้านไปโดยไม่ได้ซื้อของ

เพราะเห็นว่าเป็นลูกค้าที่ก็เคยมาซื้อของกันอยู่
กล้องวงจรปิดจับภาพตอนที่ขี่จักรยานยนต์

ซึ่งตอนที่เกิดเหตุแล้วรู้ว่าเงินหาย
เจ้าของร้านเขาก็พยายามหาเงินที่หายไปนะ
ทีแรกยังคิดว่าเออสงสัยภรรยาลืมเงินไว้ที่บ้านมั้ง
เอามาแต่กระเป๋าก็หากันอยู่นานจนหาไม่เจอ
เปิดกล้องวงจรปิดแล้วก็ย้อนหลังดูกัน
พบเหตุการณ์อย่างที่ท่านได้ชมนี่แหละครับ
เป๋าพอเอาเสร็จแล้วก็โยนมาไว้ตรงนี้ครับ

ช่วยขายแล้วพอดีก็เลยไม่เอกใจอะไรไปซื้อของอะไรเสร็จกลับมา
แล้วก็วันนั้นมันยุ่งอยู่ด้วยขายของเสร็จก็กลับบ้านไปกินข้าว
แล้วมานั่งเช็คตังค์อีกทีหายแน่นอนห้าทุ่มผมออกไปดูกล้อง
ถึงเจอว่าเขามาเอาตังค์ โอ้ในกระเป๋ามีหกหมื่นได้อะ ค่ะ
แต่หายไปเกือบสามหมื่นแสดงว่าคนร้ายนี่ก็แบบพยายามที่คือคือตั้งใจไม่ให้เขารู้ว่าถูกขโมยไปไง
ให้เขารู้สึกว่ามันหายไปส่วนหนึ่งไม่เอาหมดไง
คือพอมันมีอยู่เยอะเนี่ยบางทีพอไม่ได้นับก็จะเห็นว่าเป็นปึกอยู่
เนี่ยกว่าจะรู้ตัวก็สองสามวันแล้วนะครับ ค่ะ
ทางเจ้าของร้านไปแจ้งความไว้ที่สพมประกงแล้วนะครับ
ท่านที่เห็นบ่อแสคนนี้ก็แจ้งความได้